มีหลายเสียงนะคะที่บอกว่าประเทศไทยถึงจะออกมาตรการออกพรกรฉุกเฉิน
แต่ก็ยังดูไม่เข้มข้นเลยดูประเทศอื่นเขาซิเขาจริงจัง
อินเดียเนี่ยไล่ตีเข้าบ้านใช่ไหม ฟิลิปปินส์เนี่ยประธานาธิบดีทุบโต๊ะบอกเลยบอกว่า ใช่ครับ
ถ้าเจอใครออกมาเวลาเคอร์ฟิลล์นะตำรวจทหารยิงทิ้งได้เลย โหดนะ
สุราธานียิงแล้วนะคะยิงตายเลยนะคะเป็นผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ที่ยิงลูกบ้านและอีกคนนึงคือพระสงฆ์อืม
ยิงพระกับลูกบ้านจนเสียชีวิตเพราะว่าสองคนนี้ฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์
ออกนอกเคหสถานในเวลาต้องห้ามเพื่อมาหาน้ำพึ่ง ต้องย้ำแบบนี้ว่า
ไทยยังไม่ได้ให้อำนาจขนาดไปยิงคนได้แบบนี้นะ เออแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งนะคะที่ทางเข้าสำนักสงฆ์เขาเพลา
อำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ตำรวจเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่นะคะ
พบศพพระชนลทานถาวโรหัวหน้าสำนักสงเขาเพลา
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่ลำตัวมรณภาพอยู่ที่สวนยางพาราข้างทาง

ขออนุญาตเป็นกราฟิกนอนคว่ำหน้ากราฟิกหงายให้ดูนะคะ
แต่จริงจริงคือนอนคว่ำหน้าเนอะครับส่วนใกล้ใกล้กันนะคะ
เป็นอีกหนึ่งศพค่ะเป็นนายชูรัฐคงคล้ายอายุสี่สิบเจ็ดปี
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองเหมือนกันนะคะ
ในที่เกิดเหตุมีรถกระบะจอดอยู่ด้วย

แล้วก็มีปืนสั้นตกอยู่ในที่เกิดเหตุหนึ่งกระบอกค่ะ
ผู้ก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนนะคะยืนรอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุ
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าชื่อว่านายมานพโกปินค่ะ
ก็ยืนถือลูกซองรอตำรวจเลยค่ะ
สอบสวนเบื้องต้นผู้ใหญ่มานพเล่าบอกว่า

มีคนฝ่าฝืนพรกรบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน
ออกนอกเคหสถานระหว่างสี่ทุ่มถึงตีสี่โดยไม่มีเหตุอันจำเป็น
แล้วก็ไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานหรือเจ้าหน้าที่ด้วย
เนี่ยค่ะคนเสื้อดำที่ห้อยพระใหญ่ใหญ่เนี่ย
คนนี้แหละค่ะคือผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่มานพที่เป็นคนยิง
ทีนี้พอผู้ใหญ่มานพได้รับแจ้งปุ๊บก็เลยไปตรวจสอบ
ไปพร้อมกับนายปัญญาพรวัฒนปราโมทประหลัดอำเภอนะคะ
แล้วก็มีชุดเคลื่อนที่เร็วอำเภอท่าชนะอีกสิบสี่นาย
ไปถึงเจอปุ๊บก็ควบคุมตัวทั้งผู้ตายนายชูรัฐ
แล้วก็พระชนลทานทั้งคู่เอาไว้แล้วก็กระบะสามคัน
มีอุปกรณ์จับพึ่งจำนวนนึงค่ะ
ผู้ใหญ่มานพนี่แหละเป็นคนคุมตัวทั้งคู่ไว้นะ
ทีนี้จังหวะที่นายปัญญาพรประหลัดอำเภอกำลังรายงานทางโทรศัพท์
ให้นายอำเภอท่าชนะรับทราบเหตุการณ์
อยู่มีเสียงปั้งดังขึ้น
ตรงที่ผู้ใหญ่มานพควบคุมตัวผู้กระทำความผิดเอาไว้ค่ะ
พอวิ่งไปดูก็ปรากฏว่า
ทั้งพระโชลทานแล้วก็นายชูรัฐถูกยิงไปแล้วค่ะ
ทุกคนก็ตกใจว่าเอ้าทำไมอยู่เสียงปืนมันดังขึ้นได้ยังไง
ผู้ใหญ่มานพบอกว่าก็จังหวะที่ควบคุมตัวอยู่อะ
พระชนลทานชักปืนออกมา
นายชูรัฐก็ชักมีดออกมาจะทำร้ายผู้ใหญ่มานพ
ผู้ใหญ่มานพที่มีปืนลูกซองอยู่ในมือก็เลยยิงเข้าไปเลยค่ะ
อันนี้เป็นความที่เราฟังจากผู้ใหญ่ท่านเดียวนะ
ผู้ใหญ่มานพอ้างบอกว่าเป็นการป้องกันตัว

ใช่ค่ะทีนี้นายวิรัติขวัญใจพี่ชายของพระสุรทานบอกว่า
พระโชลทานเนี่ยบวชมากว่าสิบพันศาแล้วนะ

เป็นพระนักพัฒนาช่วยเหลือชาวบ้านมาโดยตลอด
ถามว่ารู้ไหมว่าพระพกปืนเขาบอกเขาไม่เคยรู้เลย
แต่ก่อนหน้านี้พระชนลทานเคยเล่าให้ฟังว่า
เคยมีคนมายิงปืนข่มขู่เพื่อจะไล่ออกนอกพื้นที่มาสองครั้งแล้ว
แต่ด้วยความที่เป็นห่วงงานที่ทำร่วมกับชาวบ้าน

ก็เลยไม่สนใจคำขู่ก็ไม่ได้หนีออกไปไหน
ก็ยังคงอยู่ที่เดิมทำงานกันต่อ
เขาก็ไม่คิดว่านี่จะเป็นเหตุผลหนึ่งหรือเปล่า

แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องของพรกรฉุกเฉิน
หรือว่าออกมานอกเคหาสถานเพื่อออกมาจับพึ่ง

ทั้งสองคนก็ยอมมอบตัวมันก็น่าจะจบที่ตรงนั้นหรือเปล่า

เออทำไมถึงขั้นต้องมายิงกันตายแบบนี้
ฝ่ายนางรัชรินคงคล้ายพี่สาวนายชูรัฐผู้ตายอีกคนนึง

จริงเย็นเมื่อวานนี้เพื่อนก็ชวนไปจับพึ่งเหมือนกัน

ปกติชูรัฐน้องชายเนี่ยพกมีดอยู่แล้วเวลาเข้าสวนหรือเข้าป่า
ว่าส่วนตัวคงไม่ได้มีประเด็นอะไรส่วนตัวกับผู้ใหญ่มานพหรอก

เพราะว่าเป็นคนที่อยู่คนละพื้นที่กัน
พอรู้ข่าวเธอก็ตกใจแล้วก็เสียใจมาก

แต่ถามว่ามันต้องถึงขั้นฆ่าแกล้งกันให้ตายเลยเหรอ
ซึ่งตอนนี้เรายังไม่สามารถสรุปได้นะคะ

ชักปืนชักมีดต่อสู้จริงหรือเปล่า
ก็ต้องรอให้ทางพนักงานสอบสวนสพท่าชนะ
สอบสวนตัวผู้ใหญ่บ้านมานพอย่างเคร่งครัด